ดูข่าวเศร้าของวงการมวยบ้านเราค่ะ เก้า วันนะคะสำหรับการเข้ารักษาตัวของปานเพชรประดุงชัยมวยไทยยิม
หลังจากที่ขึ้นชกวันนั้นก็โดนสอกกลับไปนะคะแล้วทำให้เกิดอาการวูบหลับลงไป
และช่วงนั้นแหละค่ะศีรษะไปฟาดเวที
เลือดข้างในสมองเลยนะคะรักษาตัวอยู่เก้าวันแต่ไม่มีปาฏิหาริย์ค่ะ
ล่าสุดมีการแจ้งมาจากญาติแล้วนะคะว่าปานเพชรเสียชีวิตลงแล้วค่ะ
คนที่แจ้งเข้ามาก็คือญาติและภรรยานะคะได้แจ้งข่าวว่าปานเพชรเสียชีวิตลงอย่างสงบ
ที่โรงพยาบาลบีแคร์กรุงเทพสองทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้ค่ะ
หลังจากประสบเหตุหัวฟาดเวทีอย่างแรงระหว่างขึ้นชกมวยไทยรายการมวยไทยไฟเตอร์เอ็กซ์
ที่เวทีมวยกองทัพอากาศ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
ช่วงนั้นค่ะเป็นยกสุดท้ายช่วงที่เกิดเหตุการณ์ยกสุดท้ายแล้วนะคะ
ปานเพชรถูกสอกกลับเข้าที่ศีรษะบริเวณทัดดอกไม้ก็คือเหนือหู
นี่จังหวะนี้ค่ะและนอนแน่นิ่งไปเลยนะคะ
ผู้จัดหามตัวส่งโรงพยาบาลทันทีรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมด
ผลการตรวจปานเพชรเลือดข้างในสมองค่ะต้องผ่าตัด
แต่อาการไม่ดีขึ้นเลยนะคะจนเกิดภาวะสมองตาย
แม่พันรยาจำใจต้องเซ็นยินยอมให้หยุดใช้ยากระตุ้น
แต่ยังคงใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่นะคะ
ก่อนที่ปานเพชรจะจากไปอย่างสงบด้วยวัยยี่สิบห้าปี
หลังจากที่โคม่ามานานถึงเก้าวันค่ะ

สำหรับปานเพชรพดุงชัยมวยไทยยิม
หรือนายสรายุทธ์กลิ่นมิ่ง
อกจากเป็นนักมวยไทยอาชีพแล้ว

ถึงขั้นเคยถูกเรียกติดทีมชาติไทย
ลงแข่งขันกีฬาคิกบ็อกซิ่ง

รวมถึงเคยได้เหรียญทองมวยไทยสมัครเล่นโลก
รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีเมื่อปีสองพัน
เป็นการลงแข่งสองรายการ

เขาก็ร้องไห้ฟูมฟายแล้วก็ได้มีโอกาสเดินทางมาดูด้วย

มีการเอาเงินมามอบให้กับครอบครัวของคุณปานเพชรด้วยแหละ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะ